ข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะติดตามจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากถนนบรมราชชนนีค่ะ
และตอนนี้นะคะขบวนของโครงการเก้าคนละเก้ากับตูนบอดี้แลมนะคะ
ก็ได้ขึ้นสะพานลอยฟ้ามุ่งหน้าไปทางปิ่นเกล้าเรียบร้อยค่ะ
เพราะว่าท้ายขบวนนะคะเพิ่งพ้นทางขึ้นสะพานลอยฟ้าไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ตูนบอดี้แลมแล้วก็พร้อมทีมงานเก้าคนละเก้านะคะ
ก็ได้วิ่งมาเข้าเขตกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยช่วงเย็นนะคะก็มีการแวะพักรับ เงินบริจาคให้โครงการนะคะ
จากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ
แล้วก็มีการกล่าวขอบคุณทุกคนนะคะ
ซึ่งตูนบอดี้แลมก็กล่าวขอบคุณบนเวที
พร้อมกับ ทีมงานนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมกำลังจะเห็นภาพนั้น
ทางทีมเก้าคนละเก้าก็ได้วิ่งเรียบ สะพานลอยฟ้าไปเช่นเดียวกันนะคะ
การจราจรบนถนนบรมราชชนนีตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียวค่ะ
เส้นที่จะมุ่งหน้าไปทางปิ่นเกล้านะคะ
ซึ่งตูนบอดี้แลมนั้นนะคะได้ออกจากปั๊มน้ำมัน
เพชรทวีโชคถนนบรมราชชนนีนะคะตรงเข้าถนนสิรินธรนะคะ
แล้วก็จะร่วมกิจกรรมต้อนรับแล้วก็รับบริจาคบริเวณแขวงการทาง
ธนบุรีตรงข้ามโรงพยาบาลหูคอจมูกนะคะ
ก่อนจะวิ่งต่อข้ามสะพานสังฮีถนนราชวิถีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็เข้าอนุสวรีชัยสมรภูมิวนเข้าพญาไทยค่ะ
แล้วก็จะร่วมกิจกรรมต้อนรับแล้วก็รับบริจาคที่โรงแรม
ขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการจราจรบนถนนบรมราชชนนีนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ได้ติดตามขบวนมาตั้งแต่บริเวณพุทธมณฑลสายสามนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวนั้นก็ได้วิ่งร่วมวิ่งมาเช่นเดียวกันนะคะวิ่งตามกันมาเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนประชาชนนะคะตลอดเส้นทาง ริมถนนบรมราชชนนีค่ะ
ก็มีประชาชนมาร่วมบริจาคแล้วก็มา
ร่วมถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจ ทีมงานโครงการเก้าคนละเก้า
แล้วก็ตูนบอดี้แลมตลอดเส้นทางอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหลังจากที่ ขบวนของทีมเก้าคนละเก้า
แล้วก็ตูนบอดี้แลมขึ้นสะพานลอยฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ตูนบอดี้แลมนั้นจะไปหยุดพัก
แล้วก็รับบริจาคก็คือแขวงการทางธนบุรีนะคะและในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทางคณะเก้าคนละเก้าแล้วก็ตูนบอดี้แลมนั้นจะหยุดพักร่างกายหนึ่งวันนะคะ
แล้วก็จะเริ่มวิ่งอีกทีวันที่ห้าธันวาคมในเวลาสามนาฬิกาค่ะ
เริ่มวิ่งจากโรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนะคะ
มุ่งหน้าไปทางจังหวัดนนทบุรีต่อไปค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนบรมราชชนนีค่ะ